เจ้าหน้าที่เชื่อว่าเป็นการฆ่าตัวตายครับ
ผู้หญิงอายุ ยี่สิบห้า ปีกระโดดจากตึกชั้น เจ็ด
เธอมีอาชีพเป็นคนที่รับจ้างถ่ายแบบรีวิวสินค้า
แล้วก็ล่าสุดเป็นนางเอกเอ็มวีเพลงที่กำลังจะเผยแพร่ในวันนี้ด้วย
ชื่อน้ำหวานนะครับแต่ท้ายที่สุดเธอกระโดดตึกฆ่าตัวตาย
แล้วก็เธอผูกจดหมายไว้กับข้อเท้าของตัวเอง
บอกว่าเป็นการลาโลกเองนะครับ
หลังรับแจ้งมีเหตุหญิงสาวพลัดตกจากที่สูงเสียชีวิต
บริเวณอาคารแมนชั่นแห่งหนึ่งภายในซอยลาซาน สามสิบหก
แขวงบางนาเขตบางนากรุงเทพนะครับ
ตำรวจสนบางนาก็รุดเข้าไปตรวจสอบ

แพทย์นิติเวศแล้วก็เจ้าหน้าที่กู้ภัย
จุดเกิดเหตุเป็นอาคารห้องพักสูงเจ็ดชั้น
ตรวจโดยรอบอาคารพบศพนางสาวหยาดรุ้ง
หรือว่าหวานอายุ ยี่สิบห้า ปีนะครับ

เสื้อเชิดแขนยาวสีขาวกางเกงขาสั้นสีขาว
ในสภาพกระโหลกท้ายถอยแตกแล้วก็แขนขาหักผิดรูป
หงายจมกองเลือดเสียชีวิต
แล้วก็ที่สำคัญจากการตรวจสภาพศพ
พบกระดาษเขียนด้วยปากกาสีน้ำเงิน
ระบุชื่อว่าหวานนางสาวหยาดรุ่ง
ระบุเลขที่ห้องและก็เบอร์โทรศัพท์ของแฟน
โดยบอกเป็นข้อความบอกว่าให้โทรหาแฟนของเธอ

แล้วก็ยังมีเบอร์โทรศัพท์ของญาติด้วยนะครับ
ระบุในกระดาษที่ผูกไว้กับข้อเท้าเนี่ยนะครับ
ส่วนอีกด้านของกระดาษก็ระบุข้อความว่า
นี่เป็นการฆ่าตัวตายแบบเจตนา
ทั้งร่างกายชิ้นส่วนอวัยวะที่ยังใช้ได้
บริจาคให้แก่โรงพยาบาลที่ต้องการ
ขออภัยที่ทำให้ทุกคนต้องมาเก็บศพและขอบคุณค่ะ
นี่ฮะกระดาษใบนี้ผูกมัดด้วยเชือกบริเวณข้อเท้าซ้าย
ตำรวจก็เก็บรวบรวมไว้เป็นหลักฐาน
ก่อนนำศพส่งสถาบันนิติเวศนะครับ
จากการตรวจสอบภายในห้องพักชั้นเจ็ด

ทราบว่าผู้ตายเพิ่งจะย้ายเข้ามาอยู่
ที่ห้องพักแห่งนี้ได้ไม่ถึงเดือน
ก็เช่าอยู่ในราคา สามหมื่น บาท
ก่อนหน้านี้แฟนนุ่มของผู้ตายมาหากันบ่อยครั้ง
แต่ช่วงก่อนเกิดเหตุไม่มาหานะครับ
คาดว่าน่าจะมีเหตุทะเลาะกัน
ก่อนเกิดเหตุเจ้าตัวได้ติดต่อทางผู้ให้เช่า
เพื่อจะขอย้ายออกในเช้าของเมื่อวานนะครับ
ก็คือยังอยู่ไม่ครบเดือนเลยนะ
เข้าเมื่อต้นเดือนเมษาจะย้ายออกเมื่อวานนี้นะครับ
แต่ท้ายที่สุดก็ก่อเหตุกระโดดลงมาจากห้องพัก
เสียชีวิตกลางดึกที่ผ่านมาเมื่อคืน
สำหรับนางสาวหยาดรุ่งหรือว่าหวานเนี่ยนะครับ
พร้อมกับเป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์สเปรย์กันแดดนะครับ

และก่อนเกิดเหตุทางคุณหวานได้มีการ
ก็เป็นข้อความสั้นนิดเดียวนะฮะ

แต่ท้ายที่สุดก็รับทราบข่าวคราวว่าน้ำหวานเนี่ยนะครับ

ก็เสียชีวิตแล้วน่าจะกระโดดตึกฆ่าตัวตายนะครับ
เพราะว่าเจ้าหน้าที่ก็พบว่าเธอยังมีการโพสต์ข้อความ
ระบุว่าเป็นป่วยด้วยโรคซึมเศร้าด้วยนะครับ